ท่านผู้ชมครับที่ชนบุรีเนี่ยมีสุนัขนี่กัดเจ้าของนะ
ค่ะคือเจ้าของเนี่ยเขารักสุนัขตัวนี้มากก็เอาไปนอนด้วย

แต่มันเป็นสายพันธุ์ที่มันไม่ใช่ตัวเล็กอะ
คือเหมือนเขาเลี้ยงเป็นหมาบ้านแบบนั้นนะคะแต่สายพันธุ์มันค่อนข้างที่จะดุนิดนึง
เขาเรียกแบนด็อกแต่มันมาจากพิษบลูใช่ไหม
คือมันเป็นพันธุ์ผสมระหว่างอเมริกันพิษบูแล้วก็ผสมกับสายพันธุ์อื่น
จนเขาเรียกว่าเป็นสายพันธแบนด็อกคือไม่ใช่พันทาง
แต่ว่าตั้งใจผสมเพื่อให้มันแบบแข็งแรงขึ้นแข็งแกร่งขึ้นตัวใหญ่ขึ้นอะไรแบบนี้
ขั้นคนที่เขาเชี่ยวชาญในการเลี้ยงเนี่ยเขาบอกว่าโอ้โหพันลักษณะแบบนี้เนี่ยมันไม่ควรเอามานอนกอดด้วยขนาดนี้นะ
เลี้ยงเป็นหมาบ้านไม่ได้ควรเลี้ยงแบบสมบุกสมบันหน่อย
ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเมื่อคืนนะครับไปดูภาพที่เกิดเหตุนะครับทุกผู้ชมครับ
กู้ภัยต้องไปช่วยกันเนี่ยคือนี่จับมันล่ามไว้แล้ว
ค่ะ ที่เห็นเนี่ยคือที่พื้นกระเบื้องนี่คือเลือดทั้งนั้นเลยนะ
เลือดสาดจริงจริงอะค่ะ เจ้าของ คือเลือดของ เจ้าของนะฮะ
มันขย่ำเข้าไปเนี่ยโอ้โหตอนนอนหลับอยู่นะครับทุกผู้ชมครับ
นี่กู้ภัยสว่างบริบูรณ์เมืองพัทยาไปช่วยเหลือนะครับ
ถูกสุนัขที่เลี้ยงเอาไว้เนี่ยขย่ำเข้าที่ศีรษะนะฮะ
กัดเข้าศีรษะเลยนะครับโอ้โหตัวนี้ครับท่านผู้ชมครับ
กู้ภัยบอกว่าได้รับแจ้งเหตุตอนตีสองกว่าคืนที่ผ่านมานะครับ
มาถึงก็เจอสุนัขตัวนี้อยู่ในบ้านแล้วถูกล่ามด้วยเชือกอยู่
แล้วลักษณะแบบเมื่อสักครู่นี้คนเจ็บนอนจมกองเลือดอยู่ลักษณะ
คว่ำหน้าอยู่ใกล้ใกล้สุนัขนั่นแหละ กู้ภัยต้องไปช่วยคนเจ็บเนี่ยคือ
เอาตัวออกมาจากด้านในบ้านก่อนมาปฐมพยาบาลข้างนอกนะฮะแล้วก็
นำส่งโรงพยาบาล สภาพบาดแผลคือคอด้านขวานะครับที่ถูกกัด
เข้าไป แล้วก็มีใบหูขวาก็ฉีกขาดด้วย ด้านซ้ายเนี่ยในส่วน
ของศีรษะเนี่ยถูกกัดเข้าไปถึงขั้นหนังศีรษะเปิดออกนะฮะ เสียเลือดมากนะครับ ค่ะ
ตอนนั้นไม่รู้สึกตัวแล้วนะครับไม่ได้ตอบโต้อะไรนะฮะตอบโต้อะไรไม่ได้เลย
เจ้าหน้าที่ก็ต้องรีบพาตัวส่งโรงพยาบาลนะครับ เจ้าหน้าที่สำนักงานปศุสัตว์เนี่ยมาตรวจสอบเนี่ย
สุนัขตัวนี้ตอนนั้นถูกล่ามเอาไว้แล้วที่พื้นบ้านเต็มไปด้วยเลือดนะฮะ
ยังไม่มีใครในบ้านตอนนั้นกล้าไปทำความสะอาดนะฮะเพราะว่ามันยังดุอยู่
คือมันอยู่ตรงนั้นนะคะก็ไม่แน่ใจว่ามันมันดีขึ้นหรือยังหรือมันยังหุดหงิดอยู่
นี่เป็นภาพวันนี้แล้วนะฮะแต่เมื่อคืนเนี่ยต้องยิงลูกดอกยาสลบให้มันสงบก่อน
นะฮะ แล้วก็เฝ้าระวังกันอยู่นะครับเดี๋ยวฟังเสียงกู้ภัยเมื่อคืนนี้หน่อยนะฮะ
ที่เข้าไปช่วยเหลือนะครับ เจ็บนะครับเสียเลือดมากนะครับ
เราก็ทำการแพ็คคนไข้นะครับใส่ใส่เปรย์นะครับ
เพื่อมูฟคนไข้ออกมาด้านนอกที่ปลอดภัยเอ่อเราเห็นว่าสุนัขนะครับ
ล่ามด้วยเชือกนะครับมันมันไม่ปลอดภัย
กลัวเชือกจะขาดนะครับเราก็เลยมูฟออกมาทำข้างนอกนะครับ
ทำการห้ามเลือดนะครับ เอ่อจะมีแผลที่ที่คอด้านขวานะครับ
แล้วก็มีหูฉีกขาดเอ่อด้านซ้ายนะครับเอ่อเอ่อ
หนังหุ้มกระโหลกนะครับฉีกขาดนะครับเปิดเห็นกระโหลก
แล้วก็มีรอยเจาะด้านด้านด้านหลังนะครับเอ่อแรกรับนะครับ
คือคนไข้หมดสติไม่รู้สึกตัวนะครับ เมื่อคืนที่บ้านล่ามไว้อยู่
แต่วันนี้มาเนี่ยต้องยิงลูกดอกยาสลบก่อน
ไม่งั้นคือไม่รู้จะพาตัวมันออกมายังไงอะนะคะ ครับ
ภรรยาของคนเจ็บนะครับบอกว่าตีสองกว่าเมื่อคืนนี้
สุนัขตัวนี้ชื่อเจ้าใจแอ้นเป็นตัวผู้นี่นะฮะ
สามีเลี้ยงมันตั้งแต่อายุมันสามเดือนนะครับตอนนี้อายุสองปี
นอนด้วยกันทุกวันทุกคืนแต่เมื่อคืนไม่รู้เป็นอะไรนะครับ
อยู่อยู่มันกัดสามีแล้วไม่รู้ด้วยนะฮะ
ตอนที่มันกัดไปแล้วเนี่ยจนผ่านไปเป็นชั่วโมงค่ะ
ลูกชายเนี่ยมาเห็นแบบโอ้โหพ่อเลือดเยอะไปหมดเลย
บอกไม่รู้จะทำยังไงตอนนั้น ลูกชายบอกว่าได้ยินเสียงหมาเห่า
ตลอดเลยก็เลยลงมาดูเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้น
ก็เห็นสภาพนี้เลยค่ะ เนี่ยก็เรียกแม่มา
แต่ว่าภรรยาของคนเจ็บบอกไม่อยากเลี้ยงแล้วฮะ
คือไม่กล้าเลี้ยงแล้ว ค่ะ
แล้วหมาหมาเลี้ยงอะ
แต่ตอนนี้มีคนรับไปดูแลต่อแล้วนะครับ ใช่ค่ะ
เจ้าใจแอ้นนะครับนายศึกษาเกรดนาคเป็นตัวแทนชมรมพิษบูโซนนะครับ
วันนี้เราก็เจอนะฮะนี่ฮะคือคุณสุสาเนี่ยเขาบอกว่า
จะเดินทางไปนครสวรรค์กับเจ้าใจแอ้นแล้ว อืม
มาบ้านแม่พอดีฮะเมื่อวานเนี้ยที่ชนบุรี นะ ค่ะ
กัดเจ้าของค่ะทีแรกเป็นข่าวคือพิษบลูใช่
ก็มาที่ที่เกิดเหตุเลยเพื่อจะมาช่วยดูค่ะนะพอเห็นก็เห็นเจ้าใจแอ้นนะครับ
ซึ่งใจแอ้นเนี่ยมันเป็นพิษบูที่มันมีลักษณะการผสมใช่ไหม ใช่
คือเขาบอกว่าดูแล้วรู้เลยว่าอันนี้ไม่ใช่พิษบูเพียวแต่มันคือแบนด็อก
ก็คือเป็นแบบเหมือนอเมริกันพิษบูแบนด็อกถ้าเรียกเต็มเลยนะคะ

ใช่เพราะมันจะผสมมาจากอเมริกันพิษบูอีกทีนึงแล้วเอาไปผสมกับอีกพันหนึ่ง

มันใหญ่ขึ้นใหญ่กว่าพิษบูปกติ

เขาก็เอาอะไรรัดปากมันไว้เนี่ยนะฮะ
เนี่ยคือเจ้าตัวนี้เลยนะฮะเจ้าใจแอ้นนะครับ
ซึ่งคุณศึกษาเนี่ยบอกว่าทีแรกก็ตั้งใจจะมาช่วยดู
ค่ะ เหมือนมาช่วยระงับเหตุอะไรอย่างเงี้ย

แต่พอเจอแล้วก็รู้สึกสงสารแล้วก็ถูกชะตา
ก็เลยตัดสินใจว่าเดี๋ยวจะรับไปเลี้ยงด้วยนะครับ
เพราะว่าเขาก็มีลักษณะแบบนี้อยู่ตัวหนึ่งเหมือนกันนะครับ